ก็จัดงานเปิดตัวผู้สนับสนุนประจำฤดูกาลใหม่นะครับ
เพื่อขอบคุณกับความสำเร็จในฤดูกาลเก่าด้วย
แต่มีไฮไลท์สำคัญในงานนี้อยู่นะครับก็คือ
คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็มีการพูดถึงอยู่ในงานนะครับว่าประกาศว่าจะไม่ส่งเด็กนะครับที่อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี
ไปเล่นให้กับทีมชาติไทยอีกแล้วนะครับโดยให้เหตุผลว่าส่งไปแล้วก็เสียคนครับ
สตาฟที่ดูแลทีมชาติไทยดูแต่เรื่องฟุตบอลนะครับไม่ได้ดูเรื่องของพฤติกรรม
ความเป็นอยู่ระหว่างการเก็บตัวทีมชาติไทยเลิกซ้อมก็แยกย้าย
หลังจากนั้นเด็กก็พากันทำอะไรก็ไม่รู้บ้างนะครับ ซึ่งคุณวินเองก็ได้บอกอีกว่า
ล่าสุดเนี่ยหลังจากจบโปรแกรมทีมชาติไทยเนี่ยที่มีการเก็บตัว
ก็หลังจากนั้นเนี่ยเข้าแคมป์บุรีรัมย์เข้าแคมป์มาสามวันเนี่ย
ตรวจพบบุหรี่ไฟฟ้าครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยเหมือนเป็นคนละคน
กับก่อนที่ก่อนจะส่งไปเลยนะครับอะเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
สตาฟ ที่ดูแลเด็กทีมชาติไทยดูเฉพาะเรื่องฟุตบอลครับ
ไม่ได้ดูเรื่องพฤติกรรมไม่ดูเรื่องความเป็นอยู่
ในระหว่างไปเก็บตัวทีมชาติไทย แล้วผลกลับมาเนี่ย
เด็กผมเนี่ย ไปจากบุรีรัมย์เนี่ยกลับมามีทั้งบุหรี่ไฟฟ้ามีทั้งอะไรต่อมีอะไรสารพัดเลยนะครับ
กลายเป็นเด็กคนละคนไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเราจะจัดการทีมชาตินะครับในยูเล็กๆเนี่ย
เพื่อมองว่าเขาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาฟุตบอลไทยในอนาคตเนี่ย
เราต้องใส่ความเป็นคนดี มีวินัยนะครับ ไม่ใช่ใส่เฉพาะฟุตบอล
แต่ความเป็นคนดีความมีวินัยความไม่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
และไม่เป็นประโยชน์ต่อการเป็นมนุษย์เนี่ย
นอกจากนี้นะครับนายเนวินเองก็ยังวางแผนส่งทางสุภชัยใจเด็ดรัตนากรใหม่คามิ
แล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นรอบที่สอง
ในช่วงเบรกไทยลีกฤดูกาลนี้ช่วงเลกแรกด้วยนะครับ
ก่อนนี้เองก็มีการส่งสามแข้งรายนี้ไปซ้อมมาแล้ว
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะเห็นว่าฝีเท้าเนี่ยดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ
โดยเฉพาะกับสุภชัยที่ยิงไปแล้ว สี่ ประตูจาก สอง เกมแรก ก็รั้งดาวซัลโวอยู่ด้วยนะครับ
โดยในช่วงนั้นก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์
ทำให้พรีเมียร์ลีกมีการพักเบรกนะครับ จะทำให้นักเตะทั้ง สาม รายไปฝึกซ้อมได้
เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง
ซึ่งจะทำให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่อาจจะไม่สามารถใช้งาน สาม แข้งรายนี้ได้ด้วยครับ